โอ้โหเมื่อวานนี้ใครโชคดีบอกต่อโชคกันหน่อยนะฮะ
ไลน์หน้าจอส่งมาได้แสดงความยินดีกันนะครับ
เพราะว่าไทยรัฐทีวีเราถ่ายทอดสดทุกครั้งนะครับ
ในการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ส่วนงวดเมื่อวานนี้ประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไปออกรางวัลกันนะครับที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำที่นนทบุรีนะครับเลขที่ออกมา ศูนย์ หก หก เจ็ด สอง ศูนย์ นี่คือเลขรางวัลที่หนึ่งและมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยดังนั้นต้องไปแสดงความยินดีกันนะครับ
ซึ่งคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างที่เห็นนี้นะฮะ
มีท่านหนึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์แดง
ที่วัดป้อมรามันที่จังหวัดพระนครสิทธิยา
ไปดูความรู้สึกกันหน่อยนะครับ

สลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้า
คุณพี่ธนาทิพย์ขันทสวัสดิ์หรือฉายากล้วย
วัดป้อมรามันอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ
อยู่บ้านเลขที่ สามสิบ หมู่ สี่ ตำบลสวนพริก
อำเภอพระนครสิทธิยาจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์พระครูเกษมจันทวิมลหรือพระอาจารย์แดง
โชว์สลากินแบ่งรัฐบาลหมายเลขตรงเป๊ะเลยนะฮะ
จำนวน๑คู่ของตัวเองที่ถูกรางวัลที่๑
งวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อย

เลขท้ายสองตัวหนึ่งคู่โอ้โหถูกหลายรางวัลจริงนะฮะ
รวมเป็นเงิน หก ล้านสองแสนสองพัน บาทนะครับ
โดยนายธนาทิพย์บอกว่าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ที่วัดป้อมรามันแห่งนี้
ตอนเช้าทำความสะอาดอุทยานพ่อปู่ชูชก

ซึ่งได้ขอพรพ่อปู่ชูชกให้ถูกสลากรางวัลใหญ่
ก่อนจะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนหนึ่งเล่มที่มีหนึ่งร้อยคู่
จากพ่อค้าภายในวัดป้อมรามัน
ถ้า หนึ่งร้อย คู่ก็คู่ละ แปดสิบ บาทก็คูณไป แปดพัน บาทนะครับ
ตอนถูกหกล้านสองแสนสองพันบาทรู้สึกดีใจมาก
เงินที่ได้จะนำไปทำบุญให้พ่อปู่ชูชก
แล้วก็ทำบุญถวายเงินส่วนหนึ่งให้กับพระอาจารย์แดง
ส่วนที่เหลือเก็บไว้ทำทุนให้กับตัวเองนะครับ
โดยพระอาจารย์แดงกล่าวว่าลูกศิษย์คนนี้นิสัยใจคอดี
เป็นคนซื่อสัตว์สุจริตขยันขันแข็ง
ทำงานแต่เช้าชอบทำบุญทำทาน
แล้วก็ที่สำคัญนับถือพ่อปู่ชูชก
หั่นให้น้ำดูแลแล้วก็ท่องคาถาหัวใจพ่อปู่ชูชก

โดยคาถาก็มีอยู่ว่าณทุกขังณหิโนทัศถะ
ยิ่งขอได้ยิ่งเพลินเพลินเพลินนี่เป็นแบบนี้คาถานะฮะ
เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมาข้าวของไหลมา
ณชาลิติแล้วก็ท่องไปเก้าจบนะครับ

แต่ไม่อยากเป็นข่าวจนกระทั่งมีคนถูกครั้งที่สองในครั้งนี้
นั่นเองนะครับ ศูนย์หกหกเจ็ดสองศูนย์ รางวัลที่หนึ่งของเรานะฮะ
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เห็นคุณธนาทิพย์นั้นถูกเลขท้ายสองตัวด้วยนี่
นะครับซึ่ง เก้าสิบสอง ก็เป็นที่ฮือฮาเพราะเป็นเลขของท่านนายกรัฐมนตรีเหมือนกันนะครับนี่เลยเลขของท่านนาย